มัติอุสมานมูซานั้นเหมาคนเดียวสี่ประตูนะครับ
พาไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมแล้วครับ
ยังเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายในวันนี้อีกนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานถ้าเกิดเราเก็บอีกสามคะแนนก็จะเข้ารอบทันทีครับ
อาฟกานิสถานนะครับที่มีหกคะแนน
เกมก่อนเนี่ยอัฟกานั้นแพ้อีรักษ์มานะครับ
ต้องการชนะเราแล้วก็ขึ้นนำเลยครับ

จ่ายให้กับจาวัดไฮดารี่ชาร์จ
หนึ่งศูนย์ จากนั้นไทยเสียประตูตีเสมอได้ครับ

ครับนาทีเดียวกันจาก จังหวะของวิรศักดิ์ศรีชัยนะครับ
ไหลเข้ากลางให้กับโมมัติยิงหนีสามต่อ
ท้ายครึ่งแรก ธนาโชติสอดแสวงนะครับ kick in เข้ามาบอลเลยถึงวิษณุมีมากบางนะครับ ยิงเข้าไป สี่หนึ่ง ครึ่งหลังนะครับมูฮัมหมัดก็มาเพิ่มอีกครับนาทียี่สิบสอง ทำ

กับเพื่อนนะครับยิงให้ไทยหนีห้าต่อหนึ่ง แฮตทริกแล้วครับ และ ถัดมาอีกนาทีนะครับ
อุสมานมูซานั้นยิงลูกที่สี่ของตัวเองนะครับนำห่าง หกหนึ่ง ก่อนที่วรปัตร
จิวจรัสวงจะทำอีกสองประตูนะครับนาทีสามสิบสี่แล้วก็จุดโทษ
ที่สองนาทีสุดท้าย จบเกมชนะถึงแปดต่อหนึ่ง
ทีมไทยก็สู่รอบแปดทีมโดยต้องไปแย่งแชมป์กลุ่มนะครับ
กับทางอีรักษ์ที่ชนะมาสี่เกมรวดเช่นเดียวกันวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับ
ในช่วงเย็นก็ติดตามกันได้ หลังเกมมิเกลโรดิโกกุนซือชาวสเปน
ชมนักเตะที่เล่นได้ตามแบบที่ซ้อมยอดเยี่ยมมากนะครับ
และสามคะแนนในเกมนี้ก็คู่ควรแล้วสำหรับทีม
และสิ่งสำคัญต้องชมว่านักเตะแสดงศักยภาพออกมาได้ทั้งหมด
เกมเจอกับอีรักษ์ก็คาดว่าจะเป็นเกมสูสีแล้วก็เบียดกันมาก
แน่นอนเป้าหมายคือการเป็นแชมป์กลุ่มถ้าเกิดเล่นได้อย่างเกมกับอาฟกานิสถาน
นั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลในการเจอกับอีรักษ์ครับ